โอ้โหอยู่ไม่ได้หวาดภาวะผู้ชายคนหนึ่งชอบพูดคนเดียวเอะอะโวยวาย
แล้วเอาข้าวของมาปลามาปลาใส่บ้านชาวบ้าน เขาเป็นอะไร โอ้โห
อย่างนี้เลยเหรอ เอออย่างนี้เลยเอาเป็นอะไรล่ะนี่นี่นี่อะ
กระโดดขึ้นรถเอาปลาอีก นี่แล้วกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ โอ้โห
นะครับชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยมันน่ากลัว น่ากลัวนะครับนะฮะ ค่ะ
ก็รูปร่างทุ่มเนี่ยนะฮะก็ถอดเสื้อแล้วใส่กางเกงสามส่วนแบบนี้
เดินไปหยิบอะไรบางอย่างแล้วคว่างปลาใส่บ้านของชาวบ้านโดยที่
ไม่ทราบสาเหตุตอนสักสามทุ่มกว่านะครับคุณผู้ชมทีนี้
มันมีกล้องวงจรปิดหลายมุมก็เห็นว่าเขาไปพูดท้าทายคนเข้าไปยืน
อะโวยวายมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะเห็นว่า
นอกจากมุมนี้แล้วเดี๋ยวจะมีเดินไปขายกุญแจเบาะของรถจักรยานยนต์
แล้วโอ้โหประเด็นคือไปหยิบปืนใต้เบาะออกมา เอามาใส่กระเป๋ากางเกงหนึ่งกระบอกนี่ โอ้โห
เอาเขาเปิดได้เอาเขามีกุญแจด้วยเหรอเอาแล้วปืน ของใครทำไมเอาออกมาได้อ๋อ
ทำไมรู้ว่าในนี้มันมีปืน แล้วเดินเข้าไปในบ้านทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบลครองหินที่อ่าวลึกกระบี
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีคนอยู่นะ
ปิดสนิทหมดเลยนะครับนะฮะแล้วก็ไปเจอเพื่อนบ้านเอานักข่าวก็ไปถามเพื่อนบ้าน
รู้จักผู้ชายในภาพไหมล่ะเขาเป็นใครมาจากไหนเขาไปโดนอะไรมานะ
ทราบแต่เพียงว่าจริงแล้วผู้ชายในภาพอายุสามสิบแล้วก็เป็นหลานของเจ้าของบ้าน
ที่ที่เพื่อนบ้านเนี่ยเขาเช่าอยู่ก็รู้จักกันเห็นหน้าค่าตากัน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สี่เมษายนตนเองเนี่ยโอ้โหไม่ได้นอนที่ร้านกลับไปนอนที่บ้าน
แต่ชายในคลิปเนี่ยเหมือนระแวงว่าเอ๊เหมือนมีคนอยู่ในบ้านก็เลยไปถีบประตูบ้าน
เรียกคนข้างในออกมารุ่งเช้าตนมาถึงก็อ้าวประตูบ้านประตูร้านเสียหาย
เหล็กม้วนเนี่ยมันโดนถีบเข้าไปตอนแรกก็เอ๊ะ เอ๊ะทำไมไม่มาคุยกันดีค่ะ
แล้วทำไมมีปัญหาอะไรต้องมาทำแบบนี้เหมือนกับว่าอันนี้อันนี้เพื่อนบ้านบอก
เหมือนหลานเจ้าของบ้านเนี่ยระแวงว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไปนินทาเขา
ทั้งที่เพื่อนบ้านบอกว่าไม่จริงไม่ใช่นะฮะไม่เคยมานินทา
แต่ว่าก็มีการพูดคุยกันนั่งพูดคุยกันตามภาษาเพื่อนบ้านทั่วไป

เขาจะระแวงว่าเราเนี่ย พูดจาให้ร้ายว่าพูดจาไม่ดีว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
นินทาเขาซึ่งซึ่งจริงแล้วไม่ใช่
บางครั้งเราคุยกันในร้านพูดจาหัวเราะกันแต่เรื่องของเรา
แต่เขาก็สงสัยว่าเราจะไปพูดให้ร้ายเขา

ติฉิมนินทาคิดว่าคนอื่นคิดแบบนั้นพูดแบบนั้น เออ

ไปถามเพื่อให้ความเป็นธรรมว่าเอ๊ะเราต้องฟังความหลายฝ่ายหน่อย
เพื่อนบ้านอีกคนบอกว่ากับผู้ก่อเหตุชอบพูดคนเดียว
บางครั้งก็พูดจาเสียงดังเออะโวยวายอะไรก็ไม่รู้

เหมือนคนหลอนอะเหมือนหลอนเหมือนใครจะมาฆ่าเขา

บางครั้งก็ถี่ผนังบ้านตึงตังตึงตังสักพักเปิดประตูออกมา
โวยวายอยู่หน้าบ้านแล้วหันไปมองเพื่อนบ้านแบบสายตาแบบน่ากลัว
อาฆาตแบบเนี้ยแล้วทำอย่างเงี้ยมาห้าคืนติดแล้วนะ นะครับ โอ้โห
ก่อนหน้านี้เคยแจ้งตำรวจแล้วแต่ตำรวจบอกว่าถ้ามีปัญหา
บอกผู้ปกครองเขาสิ ให้มาเคลียร์สิอ้าว เอา
เพื่อนบ้านก็บอกเอาแล้วจะรอให้มันเกิดเหตุก่อนแล้วเขามีปืนด้วยอะ
แล้วถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเอาปืนออกมายิงทำยังไง
หลอนแล้วพกปืนสองกระบอกแบบนี้จะให้ผู้ปกครองดูแลไม่ได้นะคะ
ตำรวจไทยที่พึ่งประชาชนเข้าไปดูแลหน่อยแล้วกันน่ากลัวครับ
ชาวบ้านเขากินไม่ได้นอนไม่หลับกันนะคะ